วดลายของมะปรางที่นิยมนำมาริ้วเป็นลวดลายที่ต่อยอดจากลายริ้วตรงก็คือ
ลายเกลียวคลื่นซึ่งบางครั้งก็จะเรียกว่าเป็นลายเกลียวสมุทร
เกลียวคลื่นนี้เป็นลวดลายที่แสดงถึงทักษะการริ้วที่มีความชำนาญมากขึ้น
ซึ่งลวดลายนี้จะมีลักษณะลายที่เรียนแบบกับลักษณะของคลื่น คือมีความโค้งเป็นเส้นลาย
ริ้วที่สวยงามจึงเกิดจากการริ้วให้ลายโค้งเสมอกันในแต่ละริ้ว
และที่สำคัญคือเส้นลายต้องไม่ขาดตอน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน